มากันแบบนี้นี่รู้รู้รู้มือไล่เอามาจากเพจนะคะสัตว์โลกอมตีนนี่ไม่ได้ทะลึ่งนะเพจของเขาจริง

ผีหน่องกัน ผีหน่องกันเชยเชย เชยเชย
ผีที่น่ากลัวที่สุดก็คือเมื่อคืนนะคะ
แม่ตานีก็คือกับพ่อพี่กะหัง

ก็ถือว่าเป็นเทศกาลนะคะก็สามสิบเอ็ดตุลาคมแบบนี้นะคะ

ถามเออกำลังจะบอกว่าถามหน่อยสิว่าน้องเป็นผีอะไร

น้องเป็นแดคคิวลี่ไม่ต้องการเลือดแต่ต้องการรัก
แต่ดิฉันต้องการเลขค่ะคุณผู้ชม

คุณมาทั้งต้นนี่ฉันต้องขูดคุณไหมเนี่ย
อย่าถึงขนาดนั้นเลยนะคะพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยเมื่อวานออกงานอีเวนต์
แจกลอตเตอรี่พี่นักข่าวด้วยนะคะดิฉันไม่ได้ไป
แต่ว่าพี่มนต์สิทธิ์ก็ยังโพสต์ลงเฟซบุ๊คคุณผู้ชมค่ะ
เป็นเลขป้ายบอกทางนี่ดูเลยนะคะหางดงเชียงใหม่อำเภอเสมิง
แล้วก็บอกว่าโปรดใช้วิจารณญาณมีเลขที่ชอบเลขที่ใช่ด้วยนะคะ
ก็ว่ากันไปตามนั้นนะคุณผู้ชมค่ะซึ่งนะคะก็ต้องรอดูกันอีกทีละค่ะ
ว่าจะเป็นยังไงแต่พี่มนต์สิทธิ์งวดที่ผ่านมาก็ใช่ย่อยนะจ๊ะ
ว่าแล้วไปดูคนที่ดวงจุ้งกันดีกว่าคุณตั้มคุณโดมค่ะ
คุณผู้ชมค่ะงวดที่ผ่านมาเขาก็ลงทุนกันเยอะแยะมากมายอย่างที่เคยเห็นนะคะ
ซื้อกันแบบโอ้โหเต็มแผงกันเลยทีเดียวค่ะ

ล่าสุดนะคะจุ้งค่ะจากที่เคยแบบว่าปังไปฟังความรู้สึกดีกว่า
แต่ว่าเขาก็ยังทิ้งท้ายนิดนึงให้แฟนบันเทิงไทยรัฐได้พอลุ้นกันสักหน่อย
ไปฟังตั้มดมเจ้าพ่อเสียงให้กันเลยค่ะ
มีหวังทุกสิบห้าวันเสมอ คนเรามีความฝันแล้วก็ต้องมีความหวัง
อย่างที่เราเข้าวงการบันเทิงมาตอนแรกเราก็บอกอยู่แล้ว
ฉันมีความฝันและฉันต้องทำให้ได้จะขอเป็นดาวที่ยิ่งใหญ่

ถ้าพูดถึงตัวเลขนั้น นะ

สามอะไร จริงเหรอ นี่แหละเลขนี้แหละ

ไม่ถูกนะ จะโดนนะตั้มโดนนะ ยังไง แต่คนนี้ค่ะคุณแท็กพระรันยูภูธร
ของดิฉันนะคะล่าสุดเขียนในมือเลยค่ะคุณผู้ชม
ไม่ใช่มือนี้นะคะอีกมือนึงค่ะนี่นะคะว่ากันไปแล้วก็มีแคป
ไม่ต้องสืบเลยเอาปากกาเขียนที่มือแอบคืออะไรพ่อรวยทุกคนก็
รวยพ่อโดนทุกคนก็โดนสิเออว่ากันไป ให้เลขแต่